อากาศร้อนแบบนี้หลายคนเลือกคลายร้อนด้วยการไปเที่ยวแช่น้ำเย็นให้ชื่นใจ
ทำให้บรรยากาศที่จุดเล่นน้ำซองกาเรียหมู่แปดตำบลหนองลวมอำเภอสังขละบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีคึกคักเป็นอย่างมากเพราะที่นี่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
สามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากระดับน้ำไม่ลึกและไม่ไหลเชี่ยว
อีกทั้งมีร้านอาหารริมน้ำไว้บริการให้แก่นักท่องเที่ยว จึงทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของชาวสังขละบุรีในขณะนี้
ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนและเล่นน้ำบริเวณจุดเล่นน้ำบ้านซองกะเลียแห่งนี้
ไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน คน ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งถึงสอง แสนบาท
ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มวางแผนเข้ามาจัดระเบียบเพื่อความปลอดภัยและเพิ่มความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้ว